งั้นเดี๋ยวจะพาไปดูควายแปลกที่ว่าแปลกคือเขา
เขาของมันไม่เหมือนใคร
เขานั้นแปลกแต่แปลกแล้วดีฮะ

เขาควายครับผม เพิ่นเอิ้นว่าเขาอุ้มบาทว่าซั่น โอ้ งาม
แห้งครับ คุณคะ ครับเขาไม่เหมือนเดิม เออเขายังไง
เขาเปลี่ยนไป เขางอน เปลี่ยนไปแบบไหน ต้องไปง้อซะแล้วบ้าแล้ว มันงอน
งอนลงมาข้างล่างแบบนี้แปลกไหม ไม่เคยเห็นลักษณะเขาเป็นแบบนี้มาก่อน แปลกสิ
เขาโพสต์คลิปนี้ลงไปแล้วบอกว่าเคยเห็นไหมเขาควายแบบนี้ฮะ
มันยาวแล้วโค้งงอมาชนติดกันแบบนี้เลย
เอาจริงว่าไปว่าไปมันเหมือนรูปหัวใจเหมือนกันนะ
มันกำลังจะบ่งบอกหรือเปล่าว่าควายตัวนี้กำลังมีความรัก
เอ้ย ไม่น่าเกี่ยวอะ
ดิฉันตาดีดูที่หน้าจอไง
นี่ไงก็คนสมัยก่อนสมัยโบราณตามตำราควายนะ
เขาเรียกควายแบบนี้ว่าเขาอุ้มบุญหรือเขาอุ้มบาท

เชื่อกันว่าถ้าบ้านไหนมีควายที่มีเขาลักษณะแบบนี้
จะช่วยให้เจอแต่เรื่องดีมีอะไรบ้างอะ
มีโชคมีลาบอุ้มเงินอุ้มทองอุ้มโชค
มาให้กับเจ้าของของผู้ที่แบบว่าครอบครองควายตัวนี้

แล้วมันโค้งมาชนกันแบบนี้แต่มันยังสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติ
ก็คือกินย่าเล็มย่าได้ตามปกติของมัน
มันสามารถปรับตัวอยู่กับเขาลักษณะแบบนี้ได้
ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยเอาจริงดูไปดูมาตอนแรก
ว่ามันจะมีปัญหาในเรื่องของการก้มลงไปกินอาหารของมันอยู่เหมือนกันนะ
แต่สุดท้ายมันอยู่ได้ฮะงั้นไปดูต่อไปดูต่อความน่ารักแล้วก็ความแปลกของมันได้ในติ๊กต๊อก
ที่ชื่อว่าสอยางคำ
ยางคำให้ไปดูอะไรนะ
ให้ไปดูความน่ารักของมัน ไปดูความสวย อ๋อ

ในติ๊กต๊อกของเขา สอยางคำ ช่อง อ๋อ

ก็อยากถามอีกครั้งหนึ่งเพื่อความชัดเจน
ไม่คุณบอกว่าให้ไปดูความน่ารักต่อ